ผู้นำสหรัฐได้ออกมาแถลงเกี่ยวกับภัยก่อการร้ายที่กำลังคุกคามชาวอเมริกัน
รวมถึงท่าทีของรัฐบาลสหรัฐนะคะที่ต้องการจะเอาชนะภัยก่อการร้าย
และจะกวาดล้างกลุ่มไอซิสให้สิ้นซากค่ะ
วันนี้นายบารักษ์โอบามาประธานาธิบดีสหรัฐ
แถลงจากห้องทำงานรูปไข่ที่ทำเนียบขาว
ถ่ายทอดสดทางโทรทัศน์ในสหรัฐ
ระบุว่าสหรัฐต้องเอาชนะต่อภัยคุกคาม
ของลัทธิก่อการร้ายแต่จะไม่ให้บานปลาย
เป็นสงครามระหว่างสหรัฐกับอิสลาม

จากชุมชนชาวมุสลิมในฐานะพันธมิตร
แทนที่จะผลักดันคนเหล่านี้ออกไปเพียงเพราะความสงสัย
และความเกลียดชัง ซึ่งเป็นไปตามความต้องการของกลุ่มไอซิส
ผู้นำสหรัฐกล่าวว่าทุกวันนี้ลัทธิก่อการร้ายได้เข้าสู่ยุคใหม่
จากการโจมตีแบบหวังผลครั้งใหญ่โดยกลุ่มอัลกออิดะ
มาเป็นการโจมตีย่อยๆ โดยปัจเจกชนที่มีแนวคิดรุนแรง
โดยสหรัฐและชาติพันธมิตรได้ยกระดับการโจมตีไอซิส
และจะฝึกติดอาวุธให้นักรบสายกลางในอิรักและซีเรีย
โดยจะตามล่าผู้ก่อการร้ายจอมบงการ และวางแผนที่กบดานในประเทศต่างๆ
ประธานาธิบดีโอบามากล่าวว่าสำหรับเหตุกราดยิงที่รัฐแคลิฟอร์เนีย
เป็นการกระทำจากลัทธิก่อการร้ายเพื่อสังหารผู้บริสุทธิ์
สิ่งที่สหรัฐสามารถทำได้คือการควบคุมการครอบครองอาวุธปืน
โดยได้สั่งการไปยังกระทรวงการต่างประเทศและกระทรวงความมั่นคงภายใน
ให้ทบทวนวีซ่าประเภทคู่สมรส ที่คนร้ายหญิงก่อเหตุในซานเบอร์นาร์ดิโนใช้เดินทางเข้าสหรัฐ
นับเป็นครั้งแรกนะคะ ที่ผู้นำสหรัฐได้กล่าวถึงความเชื่อมโยงของเหตุการณ์โจมตีหลายครั้งในสหรัฐ
ไม่ว่าจะเป็นเหตุระเบิดงานวิ่งมาราธอนที่เมืองบอสตัน เหตุกราดยิงที่ฐานทัพสหรัฐในรัฐเท็กซัส
และเหตุโจมตีหน่วยเกณฑ์ทหารในรัฐเทนเนสซี ว่าเป็นภัยคุกคามจากการก่อการร้ายรูปแบบใหม่ในสหรัฐค่ะ
สำหรับการแถลงของผู้นำสหรัฐในครั้งนี้ ได้รับการจับตามองว่าเป็นความพยายามที่จะเน้นย้ำว่ารัฐบาลให้ความสำคัญอย่างมากกับการจัดการภัยคุกคามจากการก่อการร้าย
พบว่าชาวอเมริกันกว่าร้อยละหกสิบไม่พอใจกับแนวทางจัดการปัญหาก่อการร้ายของนายโอบามา โดยเฉพาะการจัดการกับกลุ่มไอซิส
การแถลงในครั้งนี้ยังนับเป็นครั้งที่สามนะคะที่นายโอบามาเลือกใช้ห้องทำงานรูปไข่เป็นสถานที่แถลง
ซึ่งแสดงถึงการเน้นย้ำความสำคัญของหัวข้อที่แถลง
และอีกครั้งคือเรื่องของการสิ้นสุดปฏิบัติการทางทหารในดินแดนอิรักค่ะ